เอาละครับคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้
ผมถามไปตั้งแต่ต้นรายการว่า
สถานการณ์ยาเสพติดในชุมชนท่าน
วิกฤตอยู่ในระดับไหนแล้ว
เพราะว่าที่ระยองครับอันนี้ลูกเมากัญชา

ทนลูกสายเขียวคุ้มคลั่งมีดฟันรถเนี่ย
คือลูกเมากัญชา

โวยวายทำร้ายทำลายข้าวของนะครับ
เอามีดไล่ฟันพ่อกับแม่เลี้ยงกลางถนนครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
นี่แหละครับกล้องวงจรปิดที่ผมบอก
ขณะที่ผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
นำหน้ามาแล้วก็ใช้มีดไล่ฟันผู้ชายกับผู้หญิง

กล้องวงจรปิดอีกมุมนะครับอีกมุมจะจับภาพ
ผู้ชายขี่รถเลยไปแล้วเมื่อกี้เลยฟื้บไปเมื่อกี้
แล้วก็ย้อนกลับมาขี่ย้อนกลับมาฮะ
ทำท่าเงื้อฟันผู้ชายผู้หญิงคู่เดิมอีกครั้ง

จากนั้นรถของเขาก็เสียหลักล้มฮะ
เสียหลักล้มโดยมีผู้หญิงเนี่ยตามไปใช้หมวกกันน็อก
ฟาดฟาด แล้วก็มีผู้ชายที่นั่งมาด้วยกันตามไปช่วยครับ
ทั้งหมดยื้อยุดฉุดกระชากนะครับ

แล้วผู้ชายที่ถูกฟันก็เดินถือมีดยาวของอีกฝ่ายที่ทำหล่นไว้

นี่ครับนี่มีดที่ใช้ฟันฉันนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มสิบเจ็ดมิถุนายนครับ
ผู้ที่ ถูกมีดไล่ฟันคือนายอำนวยอายุสี่สิบเอ็ดปี

ก็คือนายนิธิโชธอายุยี่สิบปีครับ

อายุสี่สิบสองปีก็นอนพักอยู่บ้าน จู่ลูกชายที่เป็นลูกติดจากเมียเก่า
เนี่ยก็มาเคาะประตูห้องแล้วเรียกด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราดนะถือมีด
ยาวเข้ามาเลยเขาเห็นว่าโอ้โหท่าไม่ดีแล้วไม่ปลอดภัย
แล้วก็ปิดประตูสิครับนะฮะปิดประตูไม่เปิดประตู
ลูกชายก็เลยสติแตกใช้มีดฟันไปที่รถจักรยานยนต์หลายครั้ง
แล้วก็ขี่รถออกไปสาเหตุเพราะขอเงินไม่ได้
ประกอบกับลูกชายเสพกัญชามาแล้วมีกระท่อมด้วยนะครับ
แล้วมักจะมีอารมณ์รุนแรงตามมาพอทำแบบนี้
จากนั้นก็พาภรรยาซ้อนท้ายออกไปนะครับคุณผู้ชมก็จนไปเกิดเรื่องแบบนั้นแหละ
ฟังไอ้คนถูกฟันอีกคนนึงแม่เลี้ยงเล่าบ้างแม่เลี้ยงบอกโอ้โหกลัว
กลัวลูกจะย้อนกลับมาทำร้ายอีกต้องหนีไปอยู่ไปนอนที่อื่นแล้ว
ส่วนสาเหตุนะครับก่อนในนี้นายนิธิโชธเนี่ย
เคยถูกทำร้ายร่างกายแล้วได้ค่าทำขวัญมาก้อนหนึ่ง
แล้วให้พ่อเก็บไว้อ๋อสงสัยจะเป็นเรื่องนี้แหละคุณผู้ชม
คือพ่อนำเอาเงินส่วนหนึ่งมาเก็บไว้เป็นค่างวดรถ
รวมทั้งซื้อโทรศัพท์และให้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
แต่เขามาขอเงินจากพ่อแล้วพ่อไม่ให้จึงคิดว่าพ่อโกง

เบื้องต้นตำรวจจะออกติดตามตัวลูกชายนะครับ
มาสอบปากคำนะครับแต่ยังไม่เจอตัวครับ